ก่อนจะไปพักกันมีคลิปหนึ่งอยากจะให้ดูกัน

พระรูปนี้เนี่ยจะเอากางเกงในไปทำอะไร
มันเป็นคลิปที่เผยแพร่มาอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งนะคะ

ก็เผยแพร่พฤติการของพระรูปหนึ่ง
ไปเดินตลาดแล้วก็ไปเก็บเอาชุดชั้นในมาหมด
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลยค่ะ

แล้วก็มีย่ามสะพายด้วยปกตินะคุณสุภานี

ก็มีผู้ชายมาขโมยเสื้อใน

คราวนี้ผู้ชายที่ว่าคือพระ
คือนุ่งเหลืองห่มเหลืองมาเลยแบบนี้
เรามองเราก็จะนิยามว่าเป็นพระแหละ

เราก็จะเห็นนะคะว่าพระรูปนี้เดินมาแบบ

ค่อยเดินมาอยู่ที่ซอยหลัง

ใจกลางตลาดเทศบาลตะมนต์อูทอง

หนึ่งตัวสองตัวหยิบไปเลย

ตากเอาไว้ใส่ย่ามสีฟ้า

เพราะว่าเดินหลังร้านไงถ้าจะเอาสังขพันธ์
ก็ต้องไปหน้าร้านใช่ไหมคุณแล้วก็

รอบข้างตลอดเวลาคล้ายเหมือนกลัวใครจะมาเห็น
ไปดูภาพขณะที่หยิบชุดชั้นในอีกครั้งคุณผู้ชม
ที่ท่านจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
จะเอาไปบริจาคต่อไหมก็ไม่ทราบ
แต่มันไม่ใช่วินัยสงฆ์แน่นอน

ไปแล้วก็เดินกลับออกไปเหมือนไม่มีอะไรนะคะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปจาก

ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันแหละว่า

คุณผู้ชมดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะคะ

แต่ว่าเป็นพระรูปไหนที่ไหนนะคะ
ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะรายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ